หก เจ็ด ปีค่ะเพิ่งรับปริญญาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ นี่แต่ก็สำเร็จนะในสุด ใช่
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตคนใหม่

คว้าปริญญาตรีใบแรกในชีวิต
จากคณะโบราณคดีสาขาวิชามนุษยวิทยา

ถึงแม้จะใช้ระยะเวลาเรียนนานกว่าคนอื่น

ก็แบ่งเวลามาเรียนด้วย ทำงานด้วย
ตัวบอกว่าเป็นปลื้มไม่น้อยนะทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจ

รวมไปถึงญาติพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจ

ส่วนแพลนเรียนต่อปริญญาโทเจ้าตัวบอกว่า
คิดเอาไว้แล้วนะแต่ว่าต้องขอเคลียร์คิวงาน

แต่ว่าแค่ว่าระยะเวลามันผัดมาเรื่อย
จริงเราไม่อยากให้มันล่าช้าขนาดนี้ค่ะ

แล้วก็คุณครูมากค่ะอาจารย์ทุกคนแบบ

ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เราก็ผ่านมาได้ด้วยดี

ที่แบบช่วงฮึดสุดท้าย

ตอนแบบเบรกที่กองละครอะไร
ก็เลยรู้สึกว่าตอนที่เขาสู้กันเนี่ย

คุณพ่อคุณแม่ที่ครอบครัว

อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ช้าแล้วอะไรอย่างนี้
แต่พอจบได้วันนี้เขาก็เลยดีใจ
เมื่อวันซ้อมใหญ่ก็มารับกันทั้งตระกูลเลยค่ะ

ค่ะแต่ก็โอเคถือว่าเราฉลองมาเต็มที่แล้วนะ
คือที่ที่ผ่านมาเราก็เอ้ยทำงานทำงานแต่ว่าอันนี้พอเรียนจบแล้ว
มันรู้สึกสบายใจมากกว่ามันแบบอาจจะไม่ได้ต้องฉลองอะไร
เดี๋ยวก็ถ่ายละครต่อเลยค่ะ